จะพาคุณผู้ชมไปที่นี่เพราะมันใกล้แล้วอะ

ใกล้อะไร กลางเดือนเหรอใกล้แล้วอะ

หลายท่านก็รอไงว่าจะตุดจีนแล้ว

เพราะฉะนั้นชาวบ้านเนี่ยเขาก็เลยไปที่วัดสว่างอารมณ์จังหวัดนครปฐม

ไปร่วมพิธีเปิดขุมทรัพย์รับโชคยังไงล่ะจ๊ะ
นี่เห็นไหมคุณผู้ชมบรรยากาศเนี่ยอุ้ยเนืองแน่นไปด้วยประชาชนมากมายเลยนะคะ
เขาไปที่แห่งนี้กันเพื่อไปร่วมพิธีบวงสวงพ่อปู่ศรีสุโธนาคาราช
เปิดคุมทรัพย์รับโชคเปิดโชครับทรัพย์ที่ทางวัดจัดขึ้น

ถูกต้องต้องเอามาอยากจะมั่งมีอยากจะให้กระเป๋าไหนเห็งเต็มไปด้วยตังค์เนี่ยให้เอามาร่วมพิธีด้วย
ชาวบ้านก็เอาเครื่องมาเครื่องเส้นไหว้นะมีทั้งกล้วยน้ำว้ามีไข่ไก่สดมีกระเป๋าสตางค์ลอตเตอรี่
ใส่พานเทินหัวขึ้นมาเพื่อร่วมพิธีนี้ตามความเชื่อ
หลังจากเสร็จพิธีแล้วนะคะหลายคนก็ต้องมาทำพิธีนี้ต่อไป

นั่นก็คือการใช้มือลูบคลำขอพรจากลูกแก้วสารพัดนึกสีแดงลูกใหญ่ลูกนี้

ใช่บางคนเนี่ยเขาจะเรียกว่าไข่พญานาคสารพัดนึกนะ
เพราะเขาเชื่อว่าที่ลูกแก้วนี้นะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่
ถ้าใครได้มาลูบขอพรขออะไรก็จะได้อย่างนั้น

ใช่แต่หลายคนก็ไม่ได้จบแค่การขอพรจากลูกแก้วสารพัดนึกเท่านั้น

เอ้ามาที่นี่ทั้งทีก็มานี่เลย
ล้วงไข่ในหายทองคำสิจ๊ะคุณ
นี่ก็เป็นไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งที่วัดสว่างอารมณ์นะคะ
หลายคนมาเนี่ยแล้วเราก็เล่าให้ฟังก็ไม่ได้อยากจะบอกว่าเป็นการงมงายอะไรนะ
เล่าให้ฟังว่าเขามีกิจกรรมอะไรบ้างที่เป็นที่พึ่งทางใจของประชาชน
แต่สิ่งที่เราอยากจะบอกอยากจะแนะนำมากกว่านั้นก็คือ

ลงแรงด้วยสองมือเรานี่แหละยังไงก็มีเงินแน่นอนไม่ต้องหวังพึ่งดวงพึ่งโชคชะตา
แต่ของเหล่านี้ก็เป็นความเชื่อทางใจ
อย่างน้อยไปร่วมพิธีแล้วสบายอกสบายใจ
เรื่องเครียดหายไปก็ทำให้เราทำงานได้อย่างมีความสุข
เงินก็ไหลมาเทมานั่นเอง
ก็อย่างที่พูดเป็นประจำอะเนาะเข้าวัดก็คิดว่าไปทำบุญ
ไม่คิดว่าจะไปเอาโชคเอาลาบใช่ไหมล่ะ
คุณเตือนคุณผู้ชมหรือคุณชนะ ก็มีบ้าง
พูดขนาดนี้ยังไม่ชัดอีกเหรอ ก็ฝากถึงคุณผู้ชมด้วยนะคะ
ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมเราก็นำมาฝากกัน
พอแบบว่าหอมปากหอมคอก็แล้วกัน ค่ะ